เมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีพักการเมืองที่ชื่อว่าพักประชาภิวัฒน์
ได้ประชุมแล้วก็คัดเลือกหัวหน้าพักและคณะกรรมการบริหารพักกันนะครับ
ใช้สถานที่ที่จังหวัดนครสวรรค์แต่ละคนที่อยู่ในพักนี้ก็ล้วนเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีนะครับ
เป็นทั้งอดีตสวเป็นทั้งอดีตสสพักการเมืองพักนี้มีเป้าหมายและจุดยืนอย่างไร

นางมณีเมฆคลาถือดวงแก้วมณีเป็นสัญลักษณ์ของพรรคประชาภิวัฒน์
โดยการนำของนายสมเกียจสอนลำนักการเมืองผู้มากประสบการณ์
และเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภารวมถึงอดีตสสของพรรคเพื่อไทย
ปัจจุบันได้เดินออกมาจากพรรคเพื่อไทยและมานั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาภิวัฒน์
ที่ใช้คำว่าประชาภิวัฒน์เนี่ย ปลุกให้ประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาพัฒนาตนเอง ด้วยตนเอง
ถ้าคนไทยทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเองเป็นผู้นำตัวเองได้
ไม่ต้องให้ใครมามาดึงมือ
ผมเชื่อว่าศักยภาพของคน หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ย จะช่วยกันพัฒนาประเทศ
ครับ เพราะฉะนั้น บทบาทของประชาภิวัฒน์เนี่ย นะฮะเหมือนโลกาภิวัตน์เหมือนตุลาการภิวัตน์
ก็คือว่าอภิวัตรก็คือการพัฒนาอันยิ่งใหญ่โดยประชาชน
นอกจากอุดมการณ์ที่มุ่งเน้นสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับการเมืองไทยแล้ว
พรรคประชาภิวัฒน์ยังได้รวบรวมเอานักธุรกิจโลจิสติกมาร่วมงานการเมือง
รวมถึงได้เปิดโอกาสให้กลุ่มคนชาติพันธุ์ต่างๆได้มาร่วมขับเคลื่อนการทำงานอีกด้วย
ตอนนี้เราก็ได้มี กลุ่มอาชีพต่างๆอย่างที่เห็นคุณยูเทียนยืนยงคง
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคเรา เป็นประธานสหพันธ์รถบรรทุกแห่งประเทศไทย
แล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นประธานสภารถบรรทุกแห่งเอเชีย ดูแลเรื่องโลจิสติก นะครับ
ก็นำปัญหาโลจิสติกต่างๆเนี่ยมา แล้วเราก็ให้ท่านแสดงความสามารถตามกรอบความชำนาญของท่านเลยนะฮะ
ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
ผมขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าท่านหัวหน้าพรรคของเรานั้นเป็นผู้ปฏิบัติ
รักษาศีลแปดเป็นวัดมาตลอดชีวิต
เป็นคนโสดทำงานเพื่อพระศาสนามาเป็นเวลานาน
รับราชการเป็นประหลัดอำเภอ
พอพวกเปรียญธรรมเราทราบอย่างนี้เราก็พร้อมใจกัน
กราบเรียนพระเถรานุเถระในทุกจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าในจังหวัด
ทุกท่านก็มีความสุขที่จะเห็นนักการเมืองที่มองศาสนา
เราเดินตามหัวหน้าพักเพราะหัวหน้าพักรักษาศีลแปด
ผู้รับสมัครผมเน้นเลยต้องรักษาศีลห้า
ผู้ที่จะสนับสนุนพรรคอาจจะมีศีลมากกว่า

ในช่วงที่การเมืองยังขยับอะไรได้ไม่มาก
ว่าที่หัวหน้าพักนี้เขาจึงมีเวลาไปบริหารตลาดศรีนคร
ซึ่งเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์
ร่วมกันกับอดีตสสมันแก้วนันทนาสงประชา

เมื่อกติกาเปิดช่องให้พักเล็กมีโอกาส
ลุ้นเก้าอี้สสหากสามารถรวบรวมคะแนนเสียง

ที่แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์
ในสนามการเลือกตั้งมาก่อน
จึงไม่ปล่อยให้โอกาสทองรอบนี้

ปักป้ายชื่อประชาภิวัฒน์ในสภาอีกครั้ง